มาที่เรื่องหวยกันหน่อยมีทั้งเรื่องของหวยสิบแปดล้าน
แต่ว่าก่อนจะไปสิบแปดล้านย้อนกลับไปสามสิบล้านนิดนึง

ฉันไม่ทราบนะคะว่าคดีหวยสามสิบล้าน
ข้อพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนคดีอาจจะพลิกหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดค่ะครูปีชาบอกว่าเจอหมัดเด็ด
หลักฐานเด็ดเลยนะคะชั้นอุทธรณ์อาจจะน็อกได้นะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ยืนยันว่าครูปรีชาเนี่ย
แล้วไปรับหวยจากแม่ค้าจริง

นั่นไงเขาบอกว่าคดีนี้อาจจะพลิก

ยกแรกสารชั้นต้นสารจังหวัดกาญจนบุรีตัดสินไปแล้ว

ยื่นฟ้องด้วยตัวเองก็คือหมวดจรูนยักยอกทรัพย์

ยกฟ้องแปลว่าหมวดจรูนชนะยกแรกไปแล้ว

ทีนี้ครูปีชาบอกว่าไม่ยอมแพ้สู้ต่อ
มีการยื่นอุทธรณ์นะคะแต่ตอนนี้
นายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของครูปรีชาบอกว่า
เลื่อนอุทธรณ์ร้องขออนุญาตเลื่อนอุทธรณ์
ต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งสารก็อนุญาตให้มีการขยายการยื่นอุทธรณ์ออกไป
เป็นวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ
คุณผู้ชมคดีนี้จับตากันต่อค่ะ
ว่าในวันที่๓๐สิงหาคมตุลาคมปีศูนย์
ทางคุณครูได้ได้มาที่ตลาดเอซิตี้แล้วมารับ
เออครูปีชาแกก็ไม่ยอมจริงนะ
ขออย่ายอมแพ้ ก็ความจริง
ก็คือความจริงตามที่เขาพูดไว้หรือเปล่า

ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้
ทีนี้ทนายวรยุทธ์เล่าต่อ
เราก็ถามว่าเอ้าทำไมยื่นอุทธรณ์ยื่นช้า

เนื่องจากว่าการเขียนคำอุทธรณ์ต้องใช้ระยะเวลา
เพราะว่าเอกสารในสำนวนมันเยอะ
ต้องดูให้ละเอียดเพื่อให้ศาลสามารถอุทธรณ์ได้

ไม่ได้ทำนี้คดีนี้คดีเดียวมีอีกหลายคดี
หวังเลยนะคะว่าคดีนี้อาจจะพลิก